มันเลี้ยงทำยอดได้อะไรแบบนี้เหรอ ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ว่าตำรวจสืบทราบมาแล้วก็ปิดล้อมจับกลุ่ม
เกิดการยิงปะทะกันเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย

ล่าสุดค่ะตำรวจปราบรามยาเสพติด
สามารถยึดของกลางได้หลายรายการเลยนะคะเนี่ยนะคะ
นี่คือของกลางที่สามารถตรวจยึดได้ก็เป็นเงินสดจำนวน เก้าสิบสาม ล้านบาท

ไอซ์ หก กิโลกรัม รถยนต์ สิบสาม คัน แล้วก็อาวุธปืนชนิดต่างๆ

เหล่านี้คือของกลางที่ตำรวจปราบรามยาเสพติด
ในการสนที่กำลังกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติดหรือว่าปปส.
สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดจุดค่ะ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ค้ายาเสพติดมาเป็นเวลานาน
ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
โดยขบวนการนี้จะใช้เส้นทางลำเลียงตามแนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยเฉพาะขนส่งยาเข้ามาทางพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก่อนที่จะนำไปส่งให้กับลูกค้าภายในประเทศค่ะ
เมื่อตำรวจปราบรามยาเสพติดสืบทราบว่าเครือข่ายนี้จะรวมตัวกัน
ปาร์ตี้ขอบคุณผู้ค้าเครือข่ายยาเสพติด
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา

ก็เลยวางแผนปฏิบัติการ เก้าเก้าเก้า เข้าจับกลุ่ม
โดยขณะเข้าจับกลุ่มนายสดายุไหวตัวทัน
ขับรถหลบหนีจนเกิดการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่บริเวณถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรี
ทำให้ตำรวจวิสามันฆาตกรรมคนร้ายเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายค่ะ
พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สามสิบสาม คน
ส่วนตัวนายสดายุสามารถหลบหนีไปได้
แต่จากการนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักสามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้อีกกว่า สองร้อย ล้านบาท